เสียงหล่อมาแล้วอยากจะมาเป็นนักพากย์หนังอะ

เขาบอกว่านี่คิดว่านักภาคหนังมาเอง

บอกว่าทำเอาฮากันทั้งกองร้อยเลย

อ๋อสวัสดีทุกคน ทุกคนโอเคนะ
วันนี้เรามาเรียนวิชาดำรงชีพในป่ากัน
ทุกคนสุดยอดเลยวันนี้เห็นทุกคนทำกับข้าวแล้วสุดยอดเลย
เราได้แค่เนื้อไก่แล้วก็เนื้อหมูมาที่ประมาณนิดนึง
แล้วก็เราได้จับงูด้วยวันนี้สุดยอดเลย
ผมอยากให้ทุกคนน่ะนำวิชาความรู้ที่ได้น่ะ

เข้าใจมากให้ตายสิวะ

อาหารที่เรารับคือหนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่

เมื่อคืนก็ได้ยินข่าวว่านักเรียนยี่สิบเจ็ดเป็นลมอีกแล้ว
ผมว่าเราควรจะสามัคคีกันมากกว่านี้นะ ภาคป่าเราต้องช่วยกันให้มากกว่านี้
เวลามีจำกัดอย่าลืมล่ะ ทำให้ดีทำให้ไวจู่โจมรับทราบ
ต้องอย่างนี้สิ ต้องเอาอย่างนี้ไปใช้ โอเค
ทราบครับต่อนี้ไปใช้เข้าใจมาต่อนี้ไปใช้
อย่างนี้ท่านเข้าใจว่า โอ้สุดยอดเลยพวกนายโอเค โอเคเยี่ยมกลับได้
ขอขอให้ผมโชคดีและคุณโชคดี ขอให้ผมโชคดีและคุณโชคดี

สุดยอดเลยนะนายเนี่ยสุดยอดเลย

ไม่เหมือนดูหนังแบบหนังเกาหลีอะค่ะตอนเช้าๆอะค่ะ
เหมือนดูหนังเกาหลีนะฮะถ้าปิดตาดูนะเหมือนดูหนังเกาหลี
ถ้าเปิดตาดูคลิปนี้ก็เหมือนหนังเกาหลีกำลังแบบว่า

ให้ตายสิพวกนายทำอย่างเดียวต้องหนีอย่างเดียวเลยนะเออนะ

เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับเพื่อสร้างสีสันยามเช้าแบบนี้